จังหวัดสุโขทัยนะครับชาวบ้านเนี่ยครับ
เขาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพลายชุมพลอย่างคึกคัก
เพราะว่าเขาว่ากันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
ให้โชคให้ลาบ

จังหวัดสุโขทัยครับคือชาวบ้านเขามากันเยอะ มาที่ศาลตายายเนี่ยโอ้โหเขามีความเชื่อไงเดินทางมาเขามีความเชื่อเรื่องของโชคลาภ
อ้าวแล้วถ้าจะได้โชคลาภต้องทำยังไง

เขาก็ซุบซิบแล้วก็บอกไปเลยว่า
ก็ไปดูสิของเด็ดที่อ่างน้ำมนต์ไงเล่า

เอาก็ว่ากันไปนะคือบางคนก็ได้โชคตามนั้น
แต่บางคนไม่ได้เขาก็มีเยอะเหมือนกัน

ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยเขานะตามความเชื่อต้องนำอาหารคาวหวาน
ผลไม้หมากพลูพวงมาลัยมาถวายตาจันยายศรี

และยิ่งช่วงนี้ วันที่เท่าไหร่แล้ววะ
โอ้ยใกล้โค้งแล้วใกล้เข้าโค้งแล้วอีกนิดเดียว
อีกสักสองสามโค้งก็เข้าสู่เส้นชัย

คุณผู้ชมก็เลยมากันเยอะไง
ชาวบ้านแถวนั้นเขามีความเชื่อก็ไปส่องกันหน่อย
บริเวณอ่างน้ำมนต์หน้าศาลตาจันยายศรี

เอามาถ่ายรูปเอาไว้เพื่อที่จะส่งให้กับญาติพี่น้องได้อนุโมทนาสาธุกันด้วย เอา ค่ะ
ก็เล่าให้กับคุณผู้ชมฟังเป็นเรื่องของความเชื่อนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วผมบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วได้ว่าที่ไหนก็ตามที่เขาว่าให้โชคให้ลาภน่ะไปกันเถอะอันนี้ผม ไม่ได้ว่าถ้าคุณมีความเชื่ออืมค่ะ ใช่
แต่มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งส่วนน้อยเท่านั้นที่เขาได้โชคได้ลาบกันไป
แล้วแต่บุญแต่กรรมของใครมันไม่เหมือนกัน

ไม่มีทางหรอกครับที่ทุกคนไปขอแล้วจะได้ครบทุกคน
ใช่แต่ว่าดิฉันอยากจะติดตามเหมือนกันนะว่าใครไปยังไงช่วยส่งไลน์มาบอกกันหน่อย
ว่าบรรยากาศตอนไปเป็นยังไงคนเยอะไหมอะไรแบบนี้เพราะ